ไปดูที่บ้านกกอกมุกดาหารกันหน่อยกับเรื่องของคดีน้องชมพู่ครับ
จู่วันนี้ไปเจอเสื้อสีส้มคุณผู้ชมนะ
จำได้ใช่ไหมมีเด็กในแก๊งจำป่า
แก๊งจำปาบอกไว้ เขาบอกไว้ว่าในวันที่ชมพู่หายตัวไป
เห็นผู้ชายใส่เสื้อสีส้มวิ่งแว๊บแถวนั้น
แล้วก็หาอยู่ว่าเสื้อสีส้มนั้นเป็นของใคร

งงมากนะอยู่ก็เจอจริงๆ มาได้ยังไง
วันเพิ่งจะมาเจอกัน ไปอยู่ใต้กอไผ่ครับคุณผู้ชม
ก็ต้องไปตรวจสอบนี่คือเสื้อสีส้มปริศนาที่ชาวบ้านเขาไปหาหน่อไม้ในป่า
ไปเจอโดยบังเอิญที่บริเวณใต้กอไผ่
ติดกับร่องน้ำห้วยบุ่งใกล้กับสวนยางของบ้านกกอก
ไปเจอเมื่อเช้าตำรวจสภกกอกก็เป็นตำรวจสภกกตูมนะฮะเข้าไปตรวจสอบ
สภาพเสื้อเป็นผ้ายืดนะลักษณะที่ซุกซ่อนใต้ขอนไม้ใกล้กับกอไผ่
แล้วก็ไปพบเศษผ้าคล้ายกับเสื้อสีขาวตกอยู่ใกล้กันอีกหนึ่งชิ้นนะ
หลังจากทราบเรื่องครับนะฮะพ่อกับแม่ของชมพู่ก็เดินทางไปดูจุดเกิดเหตุ
และระบุด้วยว่าจากสภาพของเสื้อมันก็คล้ายกันเหมือนกัน
คือเนี่ยมันเป็นยี่ห้อของรถไถ
ใครไปซื้อรถไถก็จะได้เสื้อแจกมาแหละ
มันก็อาจจะมีหลายบ้านหลายคนซึ่งจริงแล้ว
คุณพ่อชมพู่ก็เคยมีแหละตามภาพที่แม่เคยโพสต์ไปแต่ว่าก็ไม่แน่ใจ
ตัวที่เจอในกอไผ่มันของใครเพราะสภาพมันก็เก่าๆนะปวกมันก็ขึ้นแล้วมันก็พิสูจน์ลำบากเหมือนกัน นะแม่เองก็บอกว่าส่วนตัวไม่รู้ว่าเสื้อตัวนี้มาจากไหนนะถ้าหากมีคนไปซุกซ่อนไว้ไม่น่าเป็นไปได้แต่แต่
อย่างไรก็ตามไม่แน่เหมือนกันว่าเสื้อสีส้มตัวนี้
อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่นำไปสู่การไขปมปริศนา
ในการเสียชีวิตของน้องชมพู่ก็ได้นะครับ
อันนี้เป็นพื้นที่สวนของแม่เลยไหมหรือของใคร เป็นของชาวบ้านค่ะ แม่จะไม่บอกว่าของใคร อืม อืม อืม ถือว่าเป็นหลักฐานชิ้นที่ค่อนข้างที่จะสำคัญไหม น่าสนใจเลย น่าสนใจอยู่นะ ค่ะ อืม ก่อนหน้านี้เคย
มีใครมาหาหลักฐานหรืออะไรตรงนี้ไหมคะแม่
เท่าที่ดูคุณแม่ดูแล้วถ้าเอามาสุกอย่างนี้
ก็น่าจะน่าจะมีอะไรบางอย่างแน่ใช่ไหม

มันไม่น่าจะต้องซุกไว้แบบนี้ ก็ตามที่แม่
ตามที่แม่สงสัยนะไปซุกไว้ทำไมจะ
แล้วไปซุกในป่าในใต้กอไผ่ทำไมนะฮะทีนี้
ต้องไปถามชาวบ้านคนที่ไปเจอเสื้อคนแรกคือ

เมื่อวานเนี่ยบอกไปหาหน่อไม้เตรียมทำอาหาร

ตาเหลือไปอะไรส้มไปเห็นเสื้อสีส้มมันม้วนแล้ว

มันคล้ายกับคนที่ตั้งใจเอาไปซุกซ่อน
นะคิดว่าน่าจะถูกซ่อนมาแล้วประมาณสักเดือนสองเดือนแหละครับ
เพราะว่ามันเริ่มผูกขาดแล้วปลวกมันก็เริ่มกัดกินแล้ว
ชาวบ้านคนนี้ชื่อว่าคุณพรศรีเนี่ยก็บอกว่าหลังจากเจอเสื้อเองก็รีบแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านกกอกรับทราบชื่อว่าในนิ่ม

ประสานตำรวจไปตรวจสอบเพราะจุดนี้ไม่เคยมีใครไปหารักฐานมาก่อน
ก็ไม่รู้ว่าพื้นที่ตรงนี้มันเล็ดลอดไปได้อย่างไร

ประธานคณะกรรมธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านกกอกด้วยนะครับ

การเดินทางมาในครั้งนี้เนื่องจากว่าต้องการให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
ทั้งตำรวจเอ่ยชาวบ้านเอ่ยและครอบครัวของน้องชมพู่ด้วย
จากนี้ยังต้องฟังความเห็นของชาวบ้านด้วย
ถึงการทำงานของตำรวจว่าล่าช้าหรือเปล่า
รวมทั้งเรื่องของการนำเสนอข่าวสารของสื่อมวลชนด้วย
เป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนของชาวบ้านในพื้นที่บ้านกกอกหรือไม่นะครับ